ขยับไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดชนบุรีคือควันหลงวันไหลสงกรานก็ว่าได้
ในพื้นที่บางแสนปรากฏว่ามีสาวเธอเป็นสาวประเภทสองคนนึง
คุณผู้ชมใส่ชุดซีทูโอ้โหวาดวิวมากและที่สำคัญเต้นแบบวิวสยิวมากอะค่ะ
ถ่างขาอ้าขาโอ้ยขนาดไหนลองดูค่ะ
ก็ต้องขออภัยที่เซ็นเซอร์แบบนี้เพราะมันก็ปล่อยภาพไม่ได้
อาจจะไม่ได้เห็นว่าเต้นยังไงเลย
ใช่คุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยดูภาพไปเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแบบง่ายแล้วกันเนอะ
คือเขาใส่ชุดซีทูเป็นผู้หญิงแบบโอ้โหพี่เลนมาก
ใส่ซีทูชนิดที่แบบว่านั่งย่อยองย่อลงไปอ้าขาแล้วเห็นอวัยวะเพศ

อันนี้คือเรียบร้อยแต่ตอนไม่เรียบร้อยเนี่ยใส่ชุดซีทูแบบโอ้โห

ซีทู เห็นเลย แล้วก็แบบถือภาพมันอุจาดตาจริงๆค่ะคุณผู้ชมต้อง เบลอแล้วก็ต้องเซ็นเซอร์แบบนี้ โอ้ ครับ
เพราะว่าประเด็นคือเธอเป็นสาวประเภทสองที่ผ่าตัดแปลงเพศแล้ว
เอานึกภาพอย่างนี้แล้วกันผ่าตัดแปลงเพศเต้นทางค้าทางค้าเป็นแบบโอ้โหย่อลงไปอะ
มันเห็นหมดอะมันก็ไม่ควรถูกต้องนะคะเย้ยฟ้าท้าดินมากไม่อายสายตาประชาชนเลยค่ะ
คลิปนี้ถูกแชร์ในทวิตเตอร์เหตุการณ์เกิดขึ้นสัก สิบหก เมษายนเป็นวันไหลบางแสนนะคะ
ทีนี้พอคลิปนี้มีการเผยแพร่ออกมาแน่นอนว่าชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ยับเลย
แล้วก็สะท้อนถึงการจัดงานที่เอ๊ะไม่มีปกครองหรือว่าไม่มีตำรวจไปดูแลเหรอ
ถึงปล่อยให้มีการเต้นแบบยั่วแบบนี้นะคะ
ทีนี้ล่าสุดทางด้านของผู้กำกับพื้นที่สภ.แสนสุขได้มีการสั่งชุดในการศึกษาข้อมูลตรงนี้แหละ
แล้วก็ติดตามตัวคนทำผิดจนกระทั่งเจอเธอ
เธอคนนี้ค่ะสาวประเภทสองที่มีการแปลงเพศ
ตามตัวมาแล้วก็มาให้ปากคำที่โรงพักเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาทราบชื่อ
คือนายอัธวิทย์วัยยี่สิบแปดปีนะคะ
เขากระทำอนาจารย์ตามคลิปที่เห็นเลยเขาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยก็มาเที่ยวที่บางแสนจนกระทั่งคึกขนองค่ะ
ขนองได้ที่ไม่แน่ใจนะว่าวันนั้นมีการดื่มด้วยหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องมีการสอบสวนกันต่อไปนะคะ
จนกระทั่งมีการเต้นยั่วยุแบบนี้
ท้ายที่สุดโดนดำเนินคดีแล้วก็โดนเปรียบเทียบปรับด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะทางเจ้าหน้าที่ฝากถึงประชาชนด้วยนะ
จริงในปีต่อไปหรือว่าเทศกาลอื่นก็ควรจะระมัดระวัง
ทั้งเรื่องการแต่งกายการเต้นการแสดงออก
เพื่อที่จะไม่ให้กระทบภาพลักษณ์ของคนไทยนะคะ